ถึงแม้ว่าเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชจะจบลงไปแล้วนะคะ
แต่ว่าณตอนนี้พื้นที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชเนี่ย

เพราะว่าตำรวจเองก็ยังคงต้องเข้าไปตรวจสอบหาหลักฐาน
แล้วก็หาพยานทั้งหมดเนี่ยนับว่าเป็นวันที่สองแล้ว

ในขณะเดียวกันชาวโคราชเองเขาก็แห่กันมาเอาดอกไม้

เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้ที่ต้องจากไปกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดกันที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากนครราชสีมาค่ะ
คุณผู้ชมครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำทีมตำรวจชุดใหญ่ลงพื้นที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันอีกรอบนะครับ
เพื่อเก็บพยานหลักฐานและพยานวัตถุอีกครั้ง
เพื่อประกอบในสำนวนคดีก่อนส่งมอบคืนพื้นที่ให้กับทางห้าง
พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วยผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทษภูมิทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสาม
นำกำลังตำรวจชุดสืบสวนพนักงานสอบสวนตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อเก็บพยานหลักฐานและพยานวัตถุทั้งหมด
โดยตำรวจแบ่งทีมออกเป็นหลายชุดเพื่อเก็บรายละเอียดพฤติการของคนร้ายทั้งหมด
กันไปเก็บตามชั้นต่างทั่วห้างสรรพสินค้า
ตั้งแต่วินาทีที่คนร้ายขับรถเข้ามาในห้าง
จุดที่เดินเข้ามาก่อเหตุจุดที่พบเจอกับตัวประกัน
จุดที่กราดยิงประชาชนรวมถึงจุดที่หลบซ่อนตัว
และจุดที่วิสามันคนร้ายเพื่อรวบรวมสรุปรายละเอียดทั้งหมด
โดยมีพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีรองผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสามเป็นหัวหน้าชุด
ในการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนสรุปส่งมอบให้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติอีกครั้ง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกนะครับว่าสิ่งที่ต้องรีบทำอย่างเร่งด่วน
คือการเก็บรายละเอียดทั้งหมดทั้งพยานหลักฐานและพยานวัต
ให้ละเอียดรอบครอบมากที่สุด
เพื่อส่งมอบพื้นที่ให้กับทางห้าง
แม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเสียชีวิตไปแล้ว
และหากจะมีการเอาผิดกับใครเพิ่มเติม
หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นั้น
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตำรวจต้องรีบทำควบคู่กัน
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามครับ จะต้องเป็นการสืบสวนสอบสวนตรวจสอบและให้มันละเอียดรอบคอบนะซึ่งผมก็ตั้งคณะกรรมการ พนักงานสอบสวนไว้แล้ว ซึ่งเป็นของ ภูธรจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็มีท่านรองอัครเดช นะฮะในนามของภาค
จะไปคุมดูแลการสอบสวนการสืบสวนทั้งหมดอีกชั้นหนึ่งนะฮะก็จะทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็ประสานกับทางห้างนะฮะ ก็ขอให้ตรวจสอบและให้เก็บอะไรให้ละเอียดให้รอบคอบให้ดีที่สุดก่อน แล้วก็ทางห้างเขาก็คงจะเคลียร์แล้วก็ เราก็จะมีการทำ บิ๊กคลีนนิ่งช่วยกันนะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามยังเปิดเผยถึงกระแสข่าว
ที่มีการตั้งข้อสังเกตในการทำหน้าที่

ซ่อนตัวอยู่และมีตัวประกันอยู่ด้วย
ภายหลังพบว่าถูกยิงจนเสียชีวิต
ว่าตัวประกันดังกล่าวนั้นเสียชีวิตจากการที่ถูกคนร้ายยิง
หรือกระสุนลูกหลงจากทางตำรวจ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าสาเหตุที่เสียชีวิตนั้นมาจากกระสุนของฝ่ายใดกันแน่
ชาวนครราชศรีมาต่างนำดอกไม้มาวางไว้บริเวณด้านหน้าห้าง
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต

เป็นการส่งต่อความรู้สึกให้กับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
โดยแต่ละคนที่มานั้นต่างมีอาการโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะการสูญเสียเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
และแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น

บางส่วนมาจากการจัดกิจกรรมที่ลานย่าโมตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานด้วย

ยังมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยตำรวจทหารและจิตอาสาเข้ามาทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบห้างพร้อมกับมีโรงครัวพระราชทานทำอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมแต่การขอไปครับแต่การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day วันนี้ทำได้เพียงรอบนอกเท่านั้น
เพราะด้านในห้างนั้นต้องรอส่งมอบพื้นที่จากทางตำรวจอยู่นั่นเอง
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมยังคงมีการจัดเตรียมพื้นที่
ที่จะจัดกิจกรรมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในช่วงค่ำของวันนี้
คุณผู้ชมที่อยู่ใกล้เคียงนั้นสามารถมาร่วมกิจกรรมได้
ในเวลาสิบเก้านาฬิกาของวันนี้ครับทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันนครราชสีมาครับ
คุณภูริพัฒน์ด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวโคราชทุกคน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ยังต้องทำงานอยู่ด้วยนะคะ